อยู่วงการบันเทิงค่ะคุณผู้ชมอะไรก็ไม่แน่นอน
เพราะว่าคลื่นลูกใหม่มีเปลี่ยนผ่านมาตลอด
เพราะฉะนั้นใครที่ช่วงขาขึ้นต้องน้ำขึ้นให้รีบตักเลยนะคะ
ทั้งละครทั้งงานแสดงต่างเยอะแยะมากมาย
เพราะฉะนั้นนอกจากความดังที่มีก็ต้องเอามาใช้เป็นประโยชน์มาทำธุรกิจค่ะคุณ
ตอนนี้เขาเตรียมจะเปิดธุรกิจร้านเบเกอรี่หุ้นกับญาติสนิทด้วยนะคะน่าสนใจอยู่เหมือนกัน
บูมเองบอกว่าเป็นความฝ่ายฝันเหมือนกันที่อยากจะแบ่งปันสิ่งดีอะไรอร่อย
ให้กับเด็กแล้วก็ครอบครัวรายได้น้อยให้ทานของอร่อยมีคุณภาพนะคะ
เพราะว่าจะทำขายแบบราคาไม่แพงนั่นเองนอกจากนั้นค่ะก็ยังมีกิจการเกี่ยวกับความสวยความงามด้วย
เรื่องนี้ก็ต้องไปปรึกษาแฟนสาวเขาแหละคุณกิฟต์ดาพดาร่วมหุ้นกันด้วย
บูมบอกว่าช่วงนี้ค่ะที่จะต้องเร่งสร้างเนื้อสร้างตัวก็เพราะว่าไม่ถึงกับว่ามุ่งมั่นจะไปขอแฟนสาวขอแต่งงานหรอกนะที่ทำอยู่ทุกวันนี้
แต่ทำให้ตัวเองมั่นคงก่อนเพื่อให้เลี้ยงครอบครัวตัวเองได้แล้วก็จะได้ไปเลี้ยงครอบครัวของแฟนสาวได้นั่นเองค่ะ
ที่บูมกำลังจะเปิดเร็วๆนี้น่าจะภายในปลายปีนี้ก็คือเป็นร้านเกี่ยวกับขนมปังเป็นเบเกอรี่ซึ่งเป็นความฝันของบูมอยู่แล้วที่บูมอยากจะมีร้านเล็กๆให้ครอบครัวให้คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ร่วมหุ้นกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เขารู้จักกับคุณแม่พอดี
ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากตอนเด็กบูมเกิดมาบูมโตมาไม่ได้เกิดมาในฐานะที่ร่ำรวยอะไรแล้วบางครั้งเราอยากทานอะไรที่มันอร่อยที่มันอิ่มมันใช้เงินจำนวนค่อนข้างเยอะบูมก็เลยอยากจะทำขนมอันเนี้ยใช่ที่มันที่มันอร่อย แน่นอนเพราะบูมชิมเองและที่สำคัญราคามันไม่แพงไม่ได้เชิงเป็นธุรกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันเป็นเชิงด้านจิตใจของเราด้วยว่าเรา
เป็นการแบ่งปันเราอยากจะทำอะไรเพื่อเพื่อเพื่อคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับเครื่องเครื่องความสวยความงาม แต่ว่ายังจะเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวบูม ใช่ครับ สร้างเนื้อสร้างตัวผมมากกว่า เดี๋ยวขอขอให้สบายกว่านี้ให้มีเวลากว่านี้ก่อน
คือผู้ชายทำอาหารก็น่ารักได้คะแนนไปเยอะแล้ว แต่นี่บอกว่าอยากจะทำให้คนอื่นได้อิ่มอร่อยในราคาที่แสนประหยัดไปด้วย
คุณผู้ชมเราสองคนก็เก็บอาการไม่ค่อยได้ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย
เมื่อกี้กำลังเคลิ้มอยู่ตกใจเหมือนกันตาข้างหน้า
คือต้องบอกว่าหนุ่มบูมเนี่ยนะหลังจากที่เข้าไปรับใช้ชาติ
เสียดายมีแฟนแล้ว

ใจเย็นค่ะคุณผู้ชมเราก็ไปติดตามผลงานอื่นเขาต่อไปแล้วกัน